แต่ว่ายังเหลือเกมนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มที่จะเจอกับปาเลนสไตน์
ก็หวังจะเก็บชัยชนะนะคะเพื่อศักดิ์ศรีของทีม
รวมถึงผลการจัดโถจับสลากในการแข่งขันครั้งต่อไปด้วยค่ะ
ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ตอนนี้ก็ย้ายจากสนามเจนินสปอร์ตเซ็นเตอร์นะคะ
ไปที่ฉางโจโอลิมปิกสปอร์ตสเตดียม
เนื่องจากว่าที่ต้องย้ายสนามเพราะว่าจะต้องลงแข่งขันพร้อมกับคู่ของญี่ปุ่นกับเกาหลีเหนือ
โดยปาเลสไตน์กับเกาหลีเหนือก็ยังต้องแย่งกันผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะคะ
ซึ่งนักเตะทีมชาติไทยก็แพ้มาแล้วสองนัดตกรอบแน่นอนแล้ว
แต่อย่างไรก็ตามก็ยังต้องการชัยชนะค่ะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงในการอยู่โถสี่หรือว่าโถทีมวางอันดับสุดท้าย
ในการจับสลากแบ่งสายของการแข่งขันครั้งต่อไปนั่นก็คืออีกสองปีข้างหน้า
โดยการจัดโถทีมวางนะคะก็จะนับผลจากผลงานในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งไทยก็ต้องวัดผลงานกับทีมอื่นที่ตกรอบในอีกสามกลุ่มที่เหลือ
วันพรุ่งนี้เวลา สิบห้านาฬิกาค่ะแข่งพร้อมกับคู่ของญี่ปุ่นกับเกาหลีเหนือค่ะ